คุณผู้ชมฮะอยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์ให้กำลังใจ
แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์อุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ทำให้ชาวกรสินเสียชีวิตไป สิบแปด ศพ
เมื่อวานเนี่ยพิธีชาปนกิจศพของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจอย่างมากนะครับ
แล้วก็การชาปนกิจต้องใช้วิธีก็คือ
วิธีตามประเพณีโบราณแบบกองฟอนหรือว่าเชิงตะกร
แล้วก็ญาติญาติมีการจัดพิธีชาปนกิจ
ศพหลายศพไปพร้อมกัน
เพราะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็เป็นเครือญาติกันทั้งนั้น
แล้วก็เป็นชาวบ้านใกล้เคียงกันทั้งนั้นนะครับ

อยากให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขติพร้อมกัน

เพราะว่าจากกันโดยที่ยังไม่ได้ล่ำลาครับ
หันซ้ายมองขวาก็เจอแต่คนสูญเสียเหมือนกันดูสิ
นี่ฮะเป็นบรรยากาศที่โศกเศร้าเหลือเกินนะครับ
เผาร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์มรณะ
โดยใช้วิธีเผาบนเชิงตะกอนหรือว่าเผาบนกองฟอน
ในพิธีชาปนกิจเมื่อวานนี้
ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่อย่างมาก
เพราะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องกัน

เป็นที่รู้จักมักคุ้นกันดีกับคนในชุมชนนั่นแหละครับ
พิธีชาปนกิจครั้งนี้จัดขึ้นพร้อมกันรวม สิบเจ็ด ศพ

โดยแบ่งเป็นจากสองจุดหลักก็คือที่
ดงกระยอมอุดมคุณตำบลห้วยโพน
จัดพิธีชาปนกิจ๕ศพนะครับ
แล้วก็ที่วัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบ
จัดพิธีชาปนกิจศพเก้าศพ
ส่วนอีกสี่ศพนั้นญาติขอนำไปประกอบพิธีชาปนกิจเอง
โดยหนึ่งในสี่ศพจะชาปนกิจในวันนี้
เนื่องจากทางญาติพี่น้องยังเตรียมงานไม่พร้อมนะครับ
โดยพิธีชาปนกิจเริ่มจากที่วัดดงกระยอมอุดมคุณ

ก็คือศพของนางเพลินพิษจำปาศรี

แล้วก็นายโคสิตเพชรสังหารนะครับ
ก็เริ่มขึ้นในช่วงครึ่งวันเช้านะฮะ

ขณะที่ญาติพี่น้องก็นำเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัว
ของผู้เสียชีวิตมาวางไว้ด้านหลังโรงศพ
เพื่อให้นำไปใช้ในพบหน้าตามความเชื่อของชาวบ้าน
จากนั้นเมื่อถึงเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ
นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
จึงมาเป็นประธานในพิธีครับ
และก่อนจะทำพิธีเผานะครับก็ได้นิมนต์พระสงฆ์จุดไฟเผาทีละศพ
ซึ่งบรรยากาศแน่นอนครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติพี่น้อง
และก็ของเพื่อนบ้านที่มาร่วมกันในงานจำนวนมาก

โดยเฉพาะนายสัญชัยแดนวงอายุ สี่สิบสอง ปี
สามีของนางสาวโชติกา
ซึ่งยังทำใจกับเหตุการณ์การสูญเสียภรรยาสุดที่รักไปไม่ได้
ก่อนหน้านี้ครอบครัวของเขาเดินทางไปเที่ยวทั้งหมดห้าคนนะ
ก็จะมีพ่อตามีแม่ยายมีภรรยาของเขา
แล้วก็มีลูกชายและลูกสาวของเขา
โดยตัวเขาไม่ได้ไปเที่ยวในทริปครั้งนี้ด้วย
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุนะก็ทำให้ทั้งพ่อตาแม่ยายและภรรยาเนี่ย
เสียชีวิตจากไปโดยที่ยังไม่ได้ล่ำรา
อันนี้ทางด้านของผู้สูญเสียบอกแบบนี้นะครับ
แต่ถามว่าเขาจะสู้ต่อไหม

เพราะว่าจะได้เลี้ยงดูลูกชายและลูกสาว
ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้นะครับ
ยังทำใจไม่ได้ คือมันกระทันหัน ก็ คงต้องใช้เวลาสักหน่อย คือครั้งแรกที่เรารู้ค่ะ ก็รู้สึกตกใจเพราะว่าไม่คิดว่า
เรื่องแบบนี้มันจะมาตกอยู่ที่ครอบครัวเรา ก็ ก็ยัง ทำใจไม่ได้ครับ นี่แหละครับแล้วก็เขาบอกว่าปกติแล้วนะฮะ
ทางครอบครัวจะนัดญาติไปเที่ยวกันทุกปี
และไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ขึ้น

ค่ะนั่นคือบรรยากาศที่วัดดงกระยอมอุดมคุณ

ส่วนอีกหนึ่งวัดเมื่อวานที่มีพิธีชาปนกิจศพ
จากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้
เช่นกันอีกเก้าศพก็คือที่วัดป่าพุทธมงคล
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะนายไกรสอนกองฉลาก

สำหรับพิธีชาปนกิจที่วัดป่าพุทธมงคลประกอบด้วยเก้าศพด้วยกันนะคะ หนึ่ง
นางนภาวันจำปาศรี
เด็กหญิงพันนวดีถิตถนอม

เด็กชายธนาธินพลไกรสอน

เด็กหญิงปวีสุดาวังพิกุล
นางบุญชิตสิทธิชุม
เด็กหญิงทะนันชนก ขันทบูรณ์และ เก้า
นางทองสอนปรีวิไลค่ะ
โดยพิธีชาปนกิจที่วัดแห่งนี้
จัดตามประเพณีเผาศพด้วยกองฟอน
เช่นเดียวกับที่วัดดงกระยอมอุดมคุณ
ซึ่งญาติพี่น้องเสียใจเป็นอย่างมาก
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินผู้ว่าไกรสอน
ก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเข้า
ช่วยกันดูแลแล้วก็เยียวยาสภาพจิตใจของญาติผู้สูญเสียทั้งหมด
จากญาติยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คงต้องใช้เวลาในการทำใจพอสมควร
เจ้าหน้าที่จะคอยเยียวยาสภาพจิตใจให้กลับมาเหมือนเดิมให้ได้
เพราะว่าการสูญเสียเป็นการสูญเสียในลักษณะของเหมือนครอบครัวใหญ่นะ
คนในครอบครัวหลายคนที่จากไปแล้วก็ในชุมชนนี้ก็มีคนจากไปหลายคน
เป็น ญาติพี่น้องเครือญาติกันทั้งนั้น
และในแต่ละชุมชนเขารู้จักกันเป็นอย่างดี

จากพิธีชาปนกิจในช่วงบ่ายช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตยังจัดพิธีสวดอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศล
ให้กับผู้ที่ล่วงลับในทั้งสองวัด
ก็คือวัดดงกระยอมอุดมคุณและวัดป่าพุทธมงคล
บรรยากาศยังไม่คลายถึงความโศกเศร้า
แต่บรรดากลุ่มเครือญาติและชาวบ้านเนี่ย
ก็คอยเดินทางมาร่วมงานและให้กำลังใจกันตลอดทั้งวันนะคะ
ซึ่งในวันนี้เองจะมีพิธีต่อ
เป็นพิธีปฏิบัติต่อเนื่องทั้งการทำบุญตักบาทในช่วงเช้า
พิธีทางศาสนาและการเก็บอัฐิ
โดยที่วัดดงกระยอมอุดมคุณในวันนี้ค่ะ
ช่วงประมาณบ่ายสามจะมีพิธีชาปนกิจ
ศพนางเรียนทานวาวแววศพที่สิบแปดของเหยื่อรถทัวร์มรณะครั้งนี้นะคะ
และที่วัดป่าพุทธมงคลญาติจะมีพิธีเก็บอัฐิ
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ก่อนจะทำพิธีตามความเชื่อทางศาสนา
เพื่อให้ดวงวิญญาณสู่สุขติค่ะ
สำหรับผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์มรณะจำนวน หก ราย
ขณะนี้ก็ย้ายกลับมารักษาที่โรงพยาบาลกาลสินแล้วนะครับ

แล้วก็คุณหมอบอกว่ายังต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจ
จากทั้งหมดยังไม่หายจากอาการหวาดวิตกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมมีข้อมูลสำคัญข้อมูลหนึ่งออกจากปากของผู้รอดชีวิต
ก็คือคุณรัตนาพรทุมเกษร
เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเปิดเผยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
เชื่อว่าคนขับรถตั้งใจฆ่าลูกทัวร์
เพราะระหว่างรถเริ่มเสียหลัก
โชเฟอร์ทิ้งพวงมาลัยหนีออกทางประตูฉุกเฉินทันที โดยมี ค่ะ
คนอื่นตะโกนมาบอกใครก็ได้บังคับรถให้หน่อยใครก็ได้บังคับรถให้หน่อยเพราะคนขับกระโดดลงไปแล้ว

ก่อนที่จะถึงจุดชนด้วยซ้ำ

ใช่ฮะฟังเสียงของคุณรัตนาพรให้ข้อมูลครับ
มัน เลยคิดว่ามันสงสัยจะ

ฆ่าพวกเราแน่ๆเลยไอ้คนขับรถ เห็นมันเห็นเหตุการณ์
ขับคนเดียวกันวะ มันมีสองคนแต่จำไม่ได้ว่าคนคนไหนขับตอนไปตอนมา ค่ะ ขับช้ามากเออก็เลยบอกว่าเออขับรถแบบนี้ดีใช้ได้ คือคุณรัตนาพรเปิดเผยแบบนี้นะครับว่า
ที่เชื่อว่าคนขับตั้งใจฆ่าลูกทัวร์เพราะว่า
ระหว่างที่รถเริ่มเสียหลักโชเฟอร์ทิ้งพวงมาลัย
หนีออกจากทางประตูฉุกเฉินโดยขณะนั้นเนี่ย
คุณรัตนาพรนอนอยู่ชั้นบนกับสามี
เห็นคนขับวิ่งขึ้นมาชั้นสองของรถ
ก่อนที่จะรีบเปิดประตูฉุกเฉินกระโดดลงไปในขณะที่รถยังเคลื่อนอยู่เลย
ค่ะ แล้วก็มีเสียงตะโกนจากหัวหน้าทัวร์ที่อยู่บนชั้นสอง
บอกว่าให้สามีของคุณรัตนาพรรีบลงไปบังคับรถหน่อย
แต่ก็ไม่ทันจนเหตุการณ์เกิดขึ้นรถพุ่งชนแท่งบารีเออร์
แล้วก็ข้ามเลนพุ่งไปชนร้านค้าและต้นไม้ต่อ
จนเป็นอุบัติเหตุให้มีผู้เสียชีวิต สิบแปด
ศพ คุณเข้าใจไหมครับคือรถกำลังวิ่งอยู่เลย
แต่โชเฟอร์เริ่มรู้ตัวแล้วว่าบังคับรถเอาไม่อยู่

ก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาออกทางประตูฉุกเฉินกระโดดไปหน้าตาเฉย
ประตูฉุกเฉินที่อยู่ด้านหลังสุดนะคะรถทัวร์อยู่หลังสุดเลย
แต่ทิ้งพวงมาลัยไว้ขณะที่รถยังวิ่งอยู่เลยนะฮะ
จึงมีคำถามของหลายคนก่อนหน้านี้ถามว่า
คนขับรถรอดมาได้ยังไง
เพราะลักษณะการชนคือพุ่งชนตรง
ถ้าคนจะตายคนแรกต้องเป็นคนขับ
และด้านหน้านี่พังยับเยินเลยนะ นี่แหละฮะ
เป็นการให้ข้อมูลของคุณรัตนาพรผู้ที่รอดชีวิตมาได้นะครับ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับเหยื่ออุบัติเหตุครั้งนี้
นายราชโยธินมีพันลมผู้อำนวยการสำนักงาน
คณะกรรมการส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย

บอกว่าได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้
โดยเจ้าของรถทัวร์เขาทำประกันภาคบังคับจากบริษัทอาคเนประกันภัยเอาไว้
ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้ง สิบแปด คนนะคะ
จะได้รับค่าสินไหมทดแทนรายละ หกแสนห้าหมื่น บาท
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนบาท
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สามสิบสอง คน
ขณะนี้คอปภจังหวัดกาลสินจะเปิดศูนย์รับข้อมูล
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อขอสินไหมทดแทน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ก็คือวันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับส่วนความคืบหน้าทางด้านของคดีนั้นนะครับ
พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม
ก็บอกว่าสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมา๑ชุด

เพื่อทำการสอบสวนพยานและหาหลักฐานเพิ่มเติม
รวมทั้งประสานกับสำนักงานขนส่งจังหวัดกาลสิน
เพื่อตรวจพิสูจน์รถทัวร์คันเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งครับ
แล้วก็เร่งให้สรุปสำนวนคดีให้เสร็จสิ้นภายในสองสัปดาห์
เพื่อแจ้งข้อหากับผู้ประกอบการเพิ่มเติม
โดยเฉพาะข้อหาไม่ตรวจสภาพรถตามกฎหมายกำหนด
แล้วก็ปล่อยให้พนักงานขับรถเสพสิ่งเสพติด

จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากในครั้งนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ทางผู้ประกอบการเองก็บอกว่า
จะยุติการประกอบกิจการ
เพราะว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีอุบัติเหตุที่ทำให้ศูนย์เสียขนาดนี้นะครับ
ส่วนนายเกษดากฤษณะจุธาชื่นนะคะคนขับรถทัวร์
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวส่งฟ้องฝากขัง
ศาลจังหวัดนครราชศรีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม

ข้อหาที่ได้รับการแจ้งความไปก็คือ สาม ข้อหาด้วยกัน
ขับรถประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บและเสียชีวิต
ก่อเหตุแล้วหลบหนีและมีสารเสพติดในร่างกาย
และเตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
คือขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจสอบจากสำนักงานขนส่ง
ส่วนเรื่องของค่าสินไหมทดแทน
ก็ขณะนี้ทางจังหวัดกราศินเองได้ให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับ
แล้วก็ส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปพเร่งจ่ายค่าสินไหมทดแทน
ให้กับญาติผู้เสียชีวิตทั้งสิบแปดศพแล้ว
โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้วันพรุ่งนี้
จะให้ญาตินำเอกสารมายื่นเพื่อดำเนินการอย่างเร็วที่สุดครับ